แต่ที่น่าสงสารยิ่งกว่าคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ
เวลาอากาศร้อนเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

ถ้าไม่ไปกระทบกับคนอื่น

สนับสนุนโดยแคมเปญ

โอ้ยช่วงนี้อากาศดีดีนะคะที่ไม่ตุ๋ย
นอกจากฟ้าจะมุยอากาศยังอบอ้าวไปอีก
ตัวช่วยที่ดีคือพัดลมใช้คาซิส
หนุ่มเข้มเขาก็เลยหันหาพัดลมหวังดับร้อน
แต่ลืมไปว่าชีวิตคนข้างหลังก็แทบจะดับคือกัน
อีกที่มันเป็นสก๊อยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปปลอยไปก้อยไปน้อย
เกิดเกิด ไม่ใช่นะเห็นหมดแล้วเนี่ยปาก พี่สาว บูลลี่ฟ้องสอง

บูลลี่กินปากกูอุตส่าห์เก็บไว้ตั้ง

พูดได้คำเดียวว่าสงสาร

ด้านดังอยู่ปลายลม บอกเลยว่าขมคอ
โอ้โห ทั้งกลิ่นเหงื่อกลิ่นปาก
สงสารมากลูก ที่สาหนีไป ไปให้ไกล